ยังอยู่ที่เรื่องหมูกระทะแต่คราวนี้คุณผู้ชมนึกภาพผมนะ
พิตรีสาวสวยไปกินหมูกระทะร้านดังที่นนทบุรี
เก้าอี้ยังไม่มีเก้าอี้ยังไม่มา
น้องเก้าอี้มาได้แล้วปรากฏว่าเป็นเก้าอี้เหล็ก
แต่เก้าอี้เหล็กตัวนี้ ใช้วางเตาหมูกระทะมาก่อน
เธอไม่รู้ ค่ะ เธอนั่งลงเต็มเต็มที่
คุณผู้ชมครับขออภัยฮะ ก้นพองเลยนี่ครับ
โอ้โห นี่คือแผลที่ก้นและต้นขาครับ
เป็นแผลผู้พองขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือ
คุณผู้ชมคิดดูฝ่ามือเอาฝ่ามือขึ้นมาดูใหญ่แค่ไหน
ผู้เสียหายระบุว่าไปกินบุฟเฟ่ชื่อดังย่านนทบุรี
ราคาก็พอสมควรแสดงว่าราคาก็นะไม่ถูกอะ
แต่สิ่งที่เจอคือการทำงานสะเพรา
พนักงานเอาเก้าอี้เหล็กที่วางเตาร้อนมาให้นั่ง

ตอนแรกก็คิดว่าจะไม่เอาความไม่เอาอะไร

ก็เลยนั่งกินต่อตอนนั้นมันยังชาแล้วครับคุณผู้ชม
แต่หลังจากนั้นมันปวดแสบปวดร้อนนะฮะ
กินต่อไม่ได้แล้วไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
หมดค่ารักษาไป สี่พันสี่สิบเจ็ด บาทครับ
ผู้เสียหายเล่าบอกว่าขณะนี้แม้ว่าแผลจะแห้งแล้วนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะหายเป็นปกติตอนไหนนะครับ
และเป็นแผลใกล้จุดสำคัญด้วย
เธอจึงรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากนี่เธอพูดเองนะ
อีกทั้งการทำงานเธอเป็นพริตตี้ต้อง entertain ลูกค้า
ทำให้ต้องยกเลิกงานทั้งหมดไปแล้วไม่สามารถสวมบิกินี่ได้อะ
เพราะผลกระทบที่เกิดขึ้นมันทำให้เธอสูญเสียรายได้ไปเป็นจำนวนมาก
เรียกค่าชดเชยรายได้ต่อวันนะสิบห้าวันวันละหมื่น
แต่ทางร้านบอกว่าจะชดเชยค่ารักษาตามจริงเท่านั้น

อยู่ระหว่างการปรึกษาทนายเพื่อจะหาทางให้ร้านค้ารับผิดชอบ
ทีมข่าวโทรศัพท์ไปหาผู้เสียหายก็คือคุณแนน

หลังเกิดเหตุเธอเครียดนะฮะสภาพจิตใจย่ำแย่นะครับ
ไปที่ชนบุรีเพื่อถือศีลปฏิบัติธรรมที่สถานปฏิบัติธรรมเลยแหละ
คนที่เข้ามาเห็นนะครับก็แสดงความเห็นบอกว่าส่วนใหญ่

แล้วก็ดำเนินการเรียกร้องค่าเสียหายให้ถึงที่สุดนะครับ
ล่าสุดทีมข่าวได้นัดสัมภาษณ์เจ้าของร้านหมูกระทะ

ซึ่งเจ้าของร้านก็ยินดีที่จะชี้แจง
คุณผู้ชมครับเจ้าของหมูกระทะล่าสุดนะฮะ
ล่าสุดหลังจากทราบเรื่องไม่ได้นิ่งนอนใจ
พยายามติดต่อผู้เสียหายเพื่อชดเชย
โดยทางร้านเห็นว่าจำนวนเงินชดเชยที่ผู้เสียหายขอมานั้นมากเกินไป
ทางร้านจึงเสนอให้เบื้องต้น ห้าหมื่น บาท
แต่ผู้เสียหายไม่รับข้อเสนอครับคุณผู้ชมครับ ค่ะ จริงแล้วก็อยู่ที่สภาพของทางร้านเองแล้วด้วยครับผมผมก็ต้องแจ้งเลยแจ้งตรงๆครับผมว่าทางร้านเราไหวเท่าไหร่หนึ่ง เราก็ต้องมาคุยกันแต่ผมก็บอกเขาไป